คุณผู้ชมอีกหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่รอคอยกันอยู่ก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งรอบเก็บตก
คือบอกว่าแว่วมาว่าว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนช่วงประมาณปลายเดือนมกราคม
น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบมกราคมแต่วันนี้วันนี้วันที่สิบสี่มกราคม
ห้ามลืมนะสำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ย
จะต้องรีบใช้สิทธิ์นะคะ ไม่งั้นคุณจะถูกตัดสิทธิ์นะคะ ครับ
หลังจากที่คนละครึ่งเฟสสองเนี่ยมันเปิดให้ลงทะเบียนไป
เมื่อสิบหกธันวาคมปีที่แล้วถูกไหม
แล้วก็เปิดใช้งานวันแรกได้ก็คือเริ่มต้นปีใหม่หนึ่งมกราคม
ทีนี้คนที่ได้รับสิทธิ์แล้วจะต้องเริ่มใช้จ่ายครั้งแรก
หรือถ้าเกิดว่านับเป็นวันที่ก็คือไม่เกิน สิบสี่ มกราคมค่ะคุณผู้ชม
และวันนี้วันสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้จ่าย
ก็จะถูกตัดสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนะคะ
เงื่อนไขนี้ทางกระทรวงการคลังระบุเอาไว้เลย
บอกว่าคนที่ได้รับสิทธิ์จะถูกตัดสิทธิ์
ถ้าไม่มีการใช้จ่ายเงินภายในสิบสี่วัน
ก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสี่มกราคม
โดยระบบเนี่ยจะตัดสิทธิ์คนละครึ่งตลอดทั้งโครงการเลยนะคะ
และสำหรับจำนวนสิทธิ์คงเหลือจากทั้งในระยะที่หนึ่งแล้วก็ระยะที่สองเนี่ย
ทางด้านนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่ามีสิทธิ์คงเหลืออยู่เนี่ย
จากระยะที่หนึ่ง ห้าแสนสิทธิ์
แล้วก็ระยะที่สองที่มีผู้ไม่ผ่านเกณฑ์อีกห้าแสนสิทธิ์แต่
แต่จะต้องรอวันนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมสรุปตัวเลขสิทธิ์คงเหลือทั้งหมด
แล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบวันที่ยี่สิบมกราคม
มกราถ้าเกิดลงทะเบียนเนี่ยจะใช้จ่ายได้ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม

เดี๋ยวใกล้เรามาเตือนกันอีกทีนึง
นอกจากนี้ค่ะในเพจไทยคู่ฟ้าก็ชวนคนไทยลงทะเบียนคนละครึ่ง
อีกหนึ่งล้านสิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบ มกราคม

บอกว่ากาปฏิทินนับถอยหลังรอได้เลย
สำหรับผู้ที่พลาดสิทธิ์ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งรอบที่ผ่านมา
เพราะว่ารัฐบาลเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง
รอบเก็บตกเพิ่มเติมวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกสิบสี่ นี้
และจะเริ่มใช้จ่ายได้ภายในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม
ย้ำกันนะคุณผู้ชมนี่ของดิฉันยังลงไม่ได้เลยนะ

นั้นปัญหาจากค่ายมือถือ เนาะที่เราเจอ่ กันก็ไม่ได้นะครับ ใช